เอ้าพักเรื่องความหวานกันก่อน
ไปต่อกันที่สายฮากันบ้าง อย่างพี่บอยปกรณ์คุณผู้ชมเมื่อ คืนนี้ ไปเลย โอ๊ยขำแล้วอะแป๊บนึง

เมื่อคืนนี้ฉันว่าก่อนนอนหลายคนเข้าไปส่องแล้วก็ได้ฮาขยับขากันกันบ้าง

อาจจะบอกว่าพี่บอยปกรณ์เขาทิ้งความฮาไว้เมื่อคืนนี้

เป็นแค่บอดี้การ์ด
คือเห็นรูปเออพอไม่ต้องทำ
เขาบอกว่าทำเอาชาวเน็ตถึงกับออกอาการขำหนักมาก
เมื่อเห็นพระเอกหนุ่มจอมเกลียนบอยปกรณ์ค่ะ
โพสต์อินสตราแกรมอวดทรงผมของตัวเองนะคะ
ดูแค่รูปเอาจริงยังไม่ได้อะไรมาก

ถึงกับลั่นเลยทีเดียวเขาโพสต์ว่าอยากเป็นแค่นี้เป็นแค่บอดี้การ์ด

ต้องได้แบบ ต้องใส่ดนตรีเข้าไปด้วยตามมาด้วยแฮชแท็ก

ถ้าใครเป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เก็ตมุกของหนุ่มบอยปะเกียนทันที
คุณเก็ตไหม อ่านสิ เดี๋ยวดิฉันอ่านให้ฟังเป็นทำนอง
จะเป็นแค่นี้เป็นแค่บอดี้การ์ด
เออนี่ไง มาจากเพลงพี่เต๋าสมชายนั่นเองค่ะ มีภาพประกอบ

ส่วนทรงผมของหนุ่มบอยเนี่ยเป็นที่มาของแคปชั่นสุดฮา

ขาดนิดนึงขาดผ้าโพกหัว

เหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวไปส่องกันอีกทีเอาดูภาพหน่อยจ้า
อาจรักเราสักวัน อย่าเป็นแค่เนี้ยอาเป็นแค่บอดี้การ์ดในเท่าไรยังทนได้
ทุ่มเทอย่างเงี้ยเธอก็คงเห็นใจ
อาจรักเราสักวัน

ไม่ตรงเต้นไม่หยุดเลยคุณ

คอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมเขาบอกเลยว่านอกจากจะเหมือนพี่เต๋าสมชายเนี่ย

ขอบคุณพี่บอยที่สร้างความสุขให้หนูก่อนนอน